คุณผู้ชมฮะเรื่องของรักข้ามคลอง
คุณผู้ชมคือผู้เป็นพ่อก็ต้องแยกกับภรรยากับสามี
ขออภัยภรรยากับลูกเพราะว่าเขาแยกกันอยู่

พ่อกินเหล้าแล้วคงคิดถึงลูกฮะ
ว่ายน้ำข้ามไปจะไปหาลูกปรากฏว่าเกือบจะถึงฝั่งอยู่แล้ว
คุณจมน้ำฮะไปไม่ถึงฝั่งไปไม่ถึงลูกนะครับ
นี่ฮะในที่เกิดเหตุนะครับชาวบ้านเนี่ยมุงดูริมตลิ่งนี้จำนวนมากเลย
จุดนี้เป็นคลองกว้าง ห้าสิบ เมตรในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐม
เป็นคลองบึงบางช้างนะครับน้ำเนี่ยก็ลึกห้าเมตรนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีชุดประดาน้ำลงทำการค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตภายในคลอง
ใช้เวลานานประมาณยี่สิบนาทีพบร่างผู้เสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำร่างขึ้นมาบนฝั่งเพื่อให้แพทย์ชนะสูตร
ระหว่างที่นำศพขึ้นมาญาติผู้ตายร้องไห้กันเสียงดังด้วยความเสียใจแล้วก็สงสาร
บางคนถึงเป็นลมต้องช่วยกันผสมพยาบาลฮะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามเอาร่างขึ้นมานะ

เพราะว่าญาติผู้ตายก็ช็อกเหมือนกัน
ผู้ตายก็คือนายสมควรประทุมแสงอายุห้าสิบเจ็ดปี

สภาพศพคือสวมใส่เสื้อแขนสั้นสีดำ

หรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
จากการสอบถามนางยุพินผู้พันชิตอายุหกสิบเอ็ดปี
คุณป้ายุพินเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะ

คือบ้านของป้าอยู่ริมคลองอีกฝั่งหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุป้าก็นั่งอยู่หน้าบ้านริมคลองนี่แหละฮะ

กำลังว่ายน้ำข้ามคลองจากฝั่งตรงข้าม

แล้วก็โผล่พลวดขึ้นมาหนึ่งครั้งเท่านั้นแหละฮะ

ทีนี้คุณป้ายุพินก็พยายามเรียกร้อง

แต่ทีนี้หากันไม่เจอเพราะว่าน้ำมันลึกตั้งห้าเมตร

ช่วยกันงมแล้วก็พบเป็นศพนะครับ
ส่วนญาติของนายสมควรคนตายให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ครับ
บอกว่านายสมควรมีภรรยาแล้วก็ลูกชายหนึ่งคน

นายสมควรมาพักอาศัยอยู่บ้านญาติ

ปกติแล้วนายสมควรชอบดื่มเหล้าครับ

ก็จะว่ายน้ำข้ามฝั่งคลองคุณ
นี่ก็ระยะไกลเหมือนกันนะห้าสิบเมตร

แต่ทีนี้น่าจะเกิดจากเรื่องของเหล้าด้วยหนึ่ง
และอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเกิดตะคิวนะฮะ
ทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้แล้วก็จมดิ่งลงไปนะครับ
ญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตฮะ
ตำรวจส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาล
แล้วก็ติดต่อญาติมารับศพไปดำเนินการตามศาสนาต่อไปนะครับ
อันนี้คือจะไหว้ข้ามคลองไปหาลูกใช่ไหมคะ